มาดูคู่รุ่นใหญ่ มาดูซีรานีรุ่นใหญ่

เป็นซีรานีปรึกษาเรื่องความรักให้หลายต่อหลายคน

แล้วชีวิตรักของพี่มันดีมากไหม

ได้เห็นแฟนตัวจริงนะฮะ

แล้วก็ดิฉันเห็นตัวเป็นระยะใกล้นะ
หล่ออยู่เหมือนกันหล่อแบบรุ่นใหญ่แล้ว
พี่แจ๊กกะรีนวันนั้นน้องไปถามถ่ายถึงการมีทายาท

เคยผ่านประสบการณ์เลวร้ายมาก่อนจนตอนนี้ไม่กล้าจะมีลูกแล้วล่ะค่ะ

พอมีน้องไปคนหนึ่งเราก็แท้งไป
แต่พอแท้งไปแล้วก็ไม่มาอีกค่ะ
คนนี้ก็เลยจะเป็นคนบอกว่าไม่เอาแล้วนะ
คือพอแบบว่าพอแท้งไปปั๊บมันเป็นความเสียใจมาก

พอแล้วไม่เป็นไรเราอยู่กันสองคนก็โอเค
เป็นที่ปรึกษาเรื่องความรักของคนอื่นพี่แจ๊ค
แต่ว่าคู่ตัวเองเนี่ยใช่ว่าจะไม่มีปัญหานะ
มาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าพี่อ้อยกับสามีส่วนใหญ่
แล้วจะทะเลาะกันเรื่องอะไรแล้วใครจะเป็นคนง้อ
ขอบอกเลยว่าเห็นพี่อ้อยออกแนวทางการแบบนี้
ก็มีความมุ้งมิ้งเสียงสองเสียงสามเหมือนกันนะคะ
คือจริงพี่ว่าทุกคู่อะค่ะเราถ้าเราเรียนรู้ฟังจากคนอื่น
เราจะเรียนรู้อันหนึ่งว่าเฮ้ยการทะเลาะกันบ้าง

เพียงแต่แค่ว่าการทะเลาะกันจะได้เรียนรู้ความแตกต่าง
เอาจริงก็ยังเป็นคนที่มีความงี่เง่างอน
ตามตามภาษาเนอะเฮียเนอะ บ้างมีบ้าง

อันนี้เดี๋ยวออกไทยรัฐ อย่างเดียวเลยนะ เริ่มมี
เริ่มไปเงียบนี้แล้วบรรยากาศมาคุไม่ค่อยดีนะ
ก็จะออกมาเงียบ งอนเรื่องอะไรกันนะคะ?
มันก็มีหลาย ๆ แบบนะคะ เวลามั้งเฮียเนาะใช่
ใจเช่นแบบว่าเขาเองก็จะเป็นคนที่ชอบเล่นบอลมาก
มีสนามบอลของตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้บางทีเราก็รู้สึกว่า

เสียงสามถึงสี่นะคะเสียงสามถึงสี่นะคะ

ไม่เคยเห็นจริงๆ เออนาง เสียงสอง

ก็ต้องไปให้ได้ดีด้วยเหมือนกันไง

พี่ชอตว่าไงอ้อยก็ว่าอย่างเงี้ย